ช่วงนี้มาดูเรื่องของคนที่เป็นโรคประจำตัว
แล้วต้องขับรถไปไหนมาไหนด้วยตัวเองกันหน่อยนะคะ

เพราะที่พูดแบบนี้ที่อุดรธานีค่ะ

ขับรถไปจะไปร้านนวด
แต่เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกแบบเฉียบพลัน
ทำให้คันเร่งค้างคือเท้าที่เหยียบอยู่เนี่ย
กำลังถอยรถเพื่อที่จะจอดเนี่ยนะคะ
มันค้างแล้วรถก็ถอยหลังไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
รถยนต์และต้นไม้ซึ่งอยู่ริมทาง
ตอนนี้คนขับเองนะคะ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลและอาการยังวิกฤตอยู่เลยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณร้านนวดแผนไทย
ถนนเทสาใกล้สวนสาธารณะหนองประจักษ์ที่อุดรธานีค่ะ

สีบรอนทองหมายเลขทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ริมฟุตบาท
ในสภาพท้ายไปชนกับต้นไม้
ส่วนคนขับหมดสติอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
อกจากนี้ไปพบรถจักรยานยนต์ห้าคัน
จักรยานอีกสี่คันถูกรถเก๋งคันนี้ถอยชนได้รับความเสียหาย
เจ้าของรถที่เสียหายก็ลงชื่อเขียนที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์
เพื่อให้ติดต่อนะคะเตรียมที่จะชดใช้ค่าเสียหายต่อไป
นางมะยุรีศิลารักษ์พนักงานร้านนวดเล่าว่า
ผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าจ่าเอกศิวาเขียวเนธอายุสี่สิบห้าปี
สังกัดกองบังคับการกองบินยี่สิบสามอุดรธานี
จ่าเอกศิวาเป็นลูกค้าประจำของร้านนวดร้านนี้นะคะ
คุ้นเคยกันจนทราบว่ามีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
ก่อนเกิดเหตุจ่าเอกศิวาขับรถเก๋งมาจอดที่หน้าร้าน

พนักงานก็เลยออกมาช่วยดูมาช่วยโบกรถให้เพื่อที่จะให้จอดชิดขอบทางนะคะ
แต่จู่พนักงานบอกว่ารถเก๋งถอยอย่างแรงเลยค่ะ
ไปชนกับรถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์และรถจักรยานยนต์และรถจักรยานนะคะและ
ชนกับต้นไม้ด้วยจนรถนิ่งไป
จากนั้นคนขับหมดสติฟุบคาพวงมาลัยเลยนะคะ

เขาบอกให้ถอยเข้า พอถอยเข้าปุ๊บเออได้ที่แล้วบอกเออบอกจอดคุณน้องบอกจอด ทีนี้ไม่จอดเร่งมา เร่งมาเลยเอ้า เหยียบมอเตอร์ไซค์เหยียบจักรยานมาแม่ก็ยืนอยู่กันสองคนทีนี้เอ้าเอ้า
มันไม่ใช่แล้วแกทำไม
ด้านตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเปิดเผยว่า
หลังจากที่นำตัวจ่าเอกศิวาส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ระบุว่าอาการเส้นเลือดในสมองแตกแบบเฉียบพลันค่ะ
รักษาอย่างเร่งด่วนอยู่นะคะตอนนี้อาการยังไม่ปลอดภัยเลย
และจะเตรียมประสานติดต่อญาติโดยด่วนต่อไปค่ะ
เรื่องของสุขภาพนะบางทีมันก็เกิดแบบปุบปับแบบนี้ค่ะ